ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคือตอนนี้เขาก็เริ่มรายงานข่าวกันแล้ว
แต่ว่าจริงมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นช่วงสักประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์ที่หลังคาอุโมงทางลอดรถไฟทางคู่เนี่ยดูสิคะมันถล่มมันพังลงมา
นี่เหตุการณ์นี้อยู่ที่โคราชนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ดูเป็นสภาพหลังจากที่หลังคาอุโมงทางรอดรถไฟทางคู่เนี่ยพังถล่มมา
จุดตรงนี้อยู่ก่อนถึงสถานีรถไฟบันไดม้าช่วงเสาโทรเลข หนึ่งเจ็ดสี่ทับสาม ถึง หนึ่งเจ็ดสี่ทับสี่
ที่บ้านบันไดม้าหมู่สี่ตำบลปากช่องเจ้าหน้าที่ก็รีบเข้าไปตรวจสอบเลยค่ะ
เขากำลังเทแล้วก็ให้คนงานเนี่ยยี่สิบกว่าคนผูกเหล็กเตรียมมาไว้
ช่วยกันอยู่เลยช่วยกันเกลี่ยช่วยกันปาดปูนซีเมน
ขนาดความกว้างตรงนี้ประมาณสิบสองเมตรยาวสิบสองเมตรหนาสักเมตรกว่าๆแล้วก็มีการคาด
ว่า มันถล่มเพราะว่าเกิดจากหลังคาเนี่ยมีน้ำหนักมากจนนั่งร้านเนี่ยรับไม่ไหว
แล้วก็เลยพังถล่มลงไปที่พื้นที่ด้านล่างประมาณหกเมตรทีนี้คนงานที่อยู่ด้านบนนะ
มีทั้งคนงานชาวไทยชาวกัมพูชาก็ได้รับบาดเจ็บสิบคน เพื่อนคนงานเนี่ยต้องช่วยกัน
รีบนำตัวคนงานที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลปากช่องนานา แล้วนักข่าวก็พยายามสอบถามนายช่าง
พยายามสอบถามคนงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุแต่ก็ไม่ได้มีใครให้รายละเอียดของเหตุการณ์ได้
คือบอกว่าต้องถามจากนายช่างใหญ่เท่านั้นนะคะ ส่วนหลังคาอุโมงค์ที่มันพังถล่มลงมาเนี่ย
รถน้ำดับเพลิงของทางอบตปากช่องเขาก็ใช้น้ำฉีดฉีดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
พอพังถล่มลงมาเราไม่รู้ไงว่ามีร่างของคนงานที่โดนทับอยู่หรือเปล่า
เอาพยายามตรวจสอบว่ามีคนอยู่ไหมปรากฏว่าก็ไม่มีนะคะ
ไม่พบร่างของคนงานที่ถูกทับอยู่ซึ่งอุโมงตรงเนี้ย
สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้รถยนต์ใช้ลอดใต้รางรถไฟทางคู่
แล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างจากสถานีรถไฟมาบกะเบา
ที่ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ไปถึงชุมทางถนนไฟจิระที่โคราช
พอสร้างแล้วเสร็จเนี่ยด้านบนหลังคาอุโมงเนี่ยนะคะ
จะเป็นรางรถไฟแล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นเอ่อเป็นที่ให้รถเนี่ย
รถยนต์เนี่ยได้วิ่งด้านล่างแล้วก็มาเกิดเหตุพังถล่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ